ไทยรัฐนิวโชว์ช่วงนี้นะคะ ติดตามความคืบหน้าเรื่องของการก่อสร้างพระเมรุมาตรค่ะ
สำหรับหุ่นปั้นคุณทองแดงสุนัขทรงเลี้ยง
ก็จะเป็นหนึ่งในปฏิมากรรมประกอบพระเมรุมาตร
ที่จะนำไปวางไว้ข้างพระจิตกาธานนะคะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าค่ะ ไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
ภาพที่คนไทยคุ้นชิน คุณทองแดง สุนัขทรงเลี้ยงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ตามเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานที่ต่างเสมอ
แม้กระทั่งระหว่างที่พระองค์ประทับรักษาพระวรกายณโรงพยาบาลสิริราช
เมื่อครั้งเสด็จลงจากอาคารเฉลิมพระเกียรติเพื่อทอดพระเนธทัศนียภาพภายในโรงพยาบาลสิริราช
คุณทองแดงก็จะเดินเคียงข้างรถเข็นพระที่นั่งตลอดเวลา
และสายจูงจะอยู่ในพระหัสในหลวงรัชกาลที่เก้าเสมอ
ชินประสงค์ เคยมีโอกาสถวายงานในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งเคยปั้นสุนัขทรงเลี้ยงถึงสองครั้ง
โดยครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้ปั้นขุนทองหลาง
ซึ่งเมื่อปั้นแล้วเสร็จนำทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทางเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังแจ้งกลับมาว่าทรงโปรดปฏิมากรรมชิ้นนั้นมาก
แย้มพระสวนขณะทอดพระเนธ
ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีพระราชกระแสรับสั่ง
ให้ปั้นประติมากรรมคุณทองแดงคุณมะลิและลูกรวมสิบเอ็ดตัว
ซึ่งในครั้งนั้นได้รับพระราชทานคำแนะนำ
เรื่องการลงสีประติมากรรมสุนัขทรงเลี้ยงว่าให้ลงสีเสมือนจริง
ทำตาม ที่ท่านสอนว่าทำงานให้กับผู้อื่นมีความสุข คือไม่ไม่ไม่คิดอะไรที่จะ ท่านเคย มีพระบรมราโชวาทว่า ทำงานกับฉันจะไม่

งานให้ให้กับผู้อื่น ผมก็เอาอันเนี้ยมาทำงานถวายท่าน
ให้ใช้ความรู้ความสามารถที่เรียนมาเนี่ย
มาสร้างประโยชน์ให้กับบ้านเมืองให้มี
ด้วยฝีมือการบรรจงปั้นประติมากรรมที่สวยงามและเก็บทุกรายละเอียดของชินประสงค์
ผู้ปั้นประติมากรรมคุณทองแดง
ซึ่งจะเป็นหนึ่งในส่วนประกอบพระเมรุมาตร
ที่นำไปตั้งอยู่ข้างพระจิตกาธานชั้นชาลาที่สี่
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า